ในช่วงของการถือศีลอดที่ผ่านมานะครับก็จะเกิดเหตุร้ายขึ้นอยู่บ่อยครั้งใน
พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ และล่าสุดนี้ครับกับเหตุการณ์ปฏิบัติการ
ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ฐานปฏิบัติการหม้อแกงในจังหวัดปัตตานี
องพื้นที่ภาคใต้อีกครั้ง
และหวังว่าเหตุการณ์ความสงบสุขนั้นจะกลับคืนมาได้ในที่สุด
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ เหตุคาร์บอมฐานปฏิบัติการ
หวัดปัตตานี ส่งผลให้มีตำรวจเสียชีวิตหนึ่งนาย และบาดเจ็บสองนาย คาร์บอมลูกนี้เป็นคาร์บอมลูกที่สองในช่วง สิบ วันสุดท้ายของเดือนรอมฎอน และเป็นลูกที่สามของปี สองพัน
กลุ่มผู้ก่อเหตุในครั้งนี้มีเป้าหมายในเมืองใหญ่
แต่เจอด่านตรวจอย่างเข้มข้นในช่วงสิบวันสุดท้ายของเดือนรอมฎอน
จึงตัดสินใจก่อเหตุฐานปฏิบัติการเกาะหม้อแกง
ซึ่งเป็นฐานปฏิบัติการร่วมสามฝ่าย
ระหว่างตำรวจทหารและพลเรือน
ซึ่งเป็นด่านตรวจรถยนต์ที่สำคัญที่สุดและใหญ่ที่สุด
ก่อนเข้าพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
การก่อเหตุที่นี่จึงเป็นการทำลายเชิงสัญลักษณ์ของอำนาจรัฐ
ที่ผ่านมาหน่วยข่าวได้ติดตามข้อมูลด้านการข่าว
เพื่อเฝ้าระวังการก่อเหตุจากรถยนต์ที่ประกอบระเบิด

จะมีการนำรถยนต์ที่มีความเชื่อมโยงเหตุคาร์บอมเกาะสมุยมาก่อเหตุ
คนร้ายจะเปลี่ยนจากวิธีจอดทิ้งไว้มาจุดชนวนระเบิดแบบเร่งด่วนเช่นนี้
กลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงยังใช้ความพยายามสร้างสถานการณ์รุนแรงให้เกิดขึ้นทุกขณะ
โดยเฉพาะในช่วงสิบวันสุดท้ายของเดือนรอมฎอน
ด้วยการลอบวางระเบิดลอบยิงเจ้าหน้าที่รัฐและประชาชนในพื้นที่
หลังจากเจ้าหน้าที่สามารถปฏิบัติการเชิงรุก
และตรวจยึดยุทโธปกรณ์ได้จำนวนมาก
ซึ่งเป็นผลตลอดจากเดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
มีการเปิดยุทธการเอ็กซเรย์เขาตะเวจังหวัดนราธิวาสถึง สิบ ครั้ง
และพบแหล่งซุกซ่อนอาวุธปืนจนสามารถยึดคืนได้
จึงเป็นปัจจัยเร่งการก่อเหตุเพื่อตอบโต้เจ้าหน้าที่รัฐ
ตลอดระยะเวลา สิบสอง ปีที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่สามารถยึดปืนที่ถูกปล้นจากกองพันทหารพัฒนาที่ สี่ อำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนาราธิวาสได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ กระบอก จากที่ถูกปล้นไป สี่ร้อยสิบสาม กระบอก และล่าสุดสามารถยึดคืนได้ในพื้นที่อำเภอระแงะจังหวัดนาราธิวาส
เหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นจึงทำให้ผู้คนในสังคมกลับมาสนใจปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้อีกครั้ง
พร้อมจับจ้องไปที่การพูดคุยสันติสุขกับกลุ่มผู้เห็นต่างจากรัฐ ที่ดูเหมือนไร้ความคืบหน้า
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน